คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็สถานการณ์ยังไม่สงบนะฮะ
อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสทางฝั่งฉนวนกาซ่าของปาเลสไตน์
นะครับวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ได้พูดถึงเรื่องการช่วยเหลือนะฮะ
เอาเรื่องของนายจ้างอิสราเอลก่อน
เมื่อวานนี้ท่านนายกก็พูดไปครั้งหนึ่ง
บอกว่าคงต้องช่วยกันเพราะว่ามันมีเรื่องของการจ่ายเงินเดือนจ่ายค่าจ้างอยู่

นี่ฮะกรณีนายจ้างอิสราเอลเนี่ยนอกจากจะเลื่อนจ่ายเงินเดือน
แล้วก็ยังเพิ่มค่าแรงเพื่อจะจูงใจให้แรงงานไทยเนี่ย
อยู่ทำงานต่อไม่กลับไทยเนี่ยนะฮะ
ปกติต้องจ่ายสิ้นเดือนใช่ไหมขอไปจ่ายสิบพฤศจิกายน
เรื่องนี้นะครับท่านนายกบอกว่าได้คุยกับเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยแล้ว
เรื่องการเอาเงินมาล่อให้แรงงานไทยอยู่ทำงานต่อ
โดยที่ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะรุนแรงหรือว่าจะปะทุขึ้นอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ซึ่งทางเอกอัครราชทูตอิสราเอลบอกว่าไม่ทราบเรื่องนะครับแต่จะหาข้อเท็จจริงให้
แล้วเดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทางรัฐบาลไทยเนี่ยรับทราบ
ซึ่งท่านนายกบอกว่าเรื่องนี้ก็ยืนยันหนักแน่นกลับไปยังท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย

เมื่อวานนี้มีตอนจบมีการ พูดไปแล้ว นะครับ
เขาเขาก็พูดแรงนะครับเป็นเชิงว่าเฮ้ยอันนี้เรื่องนี้ไม่ได้นะเรื่องเอาเอาเงินมาล่ออะไรพวกนี้คิดว่ามันไม่ถูกต้องครับ เขาบอกว่าเขาไม่ทราบเรื่องเลย แล้วเขาก็จะไปสืบทราบแล้วก็จะรายงานให้ทราบโดยเร็ว

สองเรื่องคือเรื่องให้เงินทัพเนี่ยเขายอมรับว่ามีมีจริงนะครับ
แต่ว่าเรื่องที่บอกว่าจ่ายเงินวันที่สิบพฤศจิกายนเนี่ย
เขาบอกเขาไม่ทราบเรื่องแต่ว่าผมก็ยืนยันไปผู้เสียหนักแน่น นะครับ

ขณะเดียวกันนะครับการประชุมคอรมอลวันนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรีได้บอกถึงสาเหตุว่าทำไม ถึงต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยให้ขยายตัวโดยเร็ว
นี่ฮะจะเห็นได้ว่าแรงงานไทยสองสามหมื่นคนเนี่ยต้องเสี่ยงชีวิตไปทำงานต่างประเทศ
เพื่อเงินหลักหมื่นหลักแสนเข้าใจว่าเงินสำคัญ
จึงต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อไม่ให้ประชาชนเอาชีวิตไปเสี่ยงนับหมื่นแลกกับเงินนะฮะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสะเทือนใจ
ส่วนความคืบหน้าในการช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกลุ่มตัวไปนะครับ
คุณเศรษฐาบอกว่าไทยกำลังเจรจากำลังช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
คุณปานปรีพหิตธานุกร รองน้ำมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
กล่าวถึงการช่วยเหลือตัวประกันไทยนะครับ
บอกว่าได้รับแจ้งว่าคนที่ไปคุยกับกลุ่มฮามาสตอนนี้อยู่ในขั้นของการเจรจา
แล้วก็หวังว่าข่าวเรื่องที่กลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันห้าสิบคน
จะมีคนไทยอยู่ในนั้นด้วย
ส่วนการพิสูจน์อัตลักษณ์แรงงานไทยที่เสียชีวิต
ตอนนี้ยังทำได้ยากเพราะว่าบางศพเริ่มเปลี่ยนสภาพ
เพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์ที่อิสราเอลก่อนจะส่งกลับมายังประเทศไทย
คือเวลานี้เขาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องข้อแลกเปลี่ยนนะครับ
แต่ก็ ก็เป็นการคุยกันในระดับหนึ่งว่าอยากจะให้ปล่อยตัวก่อนนะครับ
แล้วเขาก็ยังไม่ได้แสดงความ ยังไม่ได้ระบุมาชัดเจนว่าเขาต้องการอะไรจากเรา
ในส่วนของทางฝั่ง ทางฝั่งฮามาสก็เช่นเดียวกัน
เราก็ประสานไปว่าขอให้ดูแล ตัวประกันที่เขาจับ ไปเนี่ยให้ให้ได้รับความปลอดภัย
และให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยอย่าให้อย่าให้ไปอยู่ในที่ที่มันมีการสู้รบกัน
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เป็นห่วงว่าคนไทยจะได้รับอันตรายไปด้วยครับ
คุณจักรพงศ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
บอกว่าขณะนี้กำลังรอการยืนยันจากทางการอิสราเอล
ว่าตัวประกันห้าสิบคนที่กลุ่มฮามาสจะปล่อยเนี่ยจะมีคนไทยอยู่ด้วยหรือไม่
แต่ได้รับการยืนยันว่ากลุ่มฮามาสไม่ได้มีความประสงค์ในการทำร้ายตัวประกันคนไทย
อย่างไรก็ตามคนที่ไปคุยไปเจรจากับทางกลุ่มฮามาส
ได้บอกไปแล้วว่าคนไทยเนี่ยที่เข้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยคือไปทำงาน
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ อันนี้พยายามเช็คอยู่ครับพยายามเช็คกับทางอิสราเอลอยู่นะครับว่าจะมีคนไทยหรือเปล่าก็หวังว่าจะมีแต่ก็ต้อง
นะครับในการที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้มากขึ้นทุกวัน จริงๆแล้วเราก็ติดต่อไปตามทุกช่องทางนะครับทุกช่องทางเนี่ยได้รับการยืนยันมาในทางเดียวกันว่ากลุ่มฮามาสไม่ได้มีความประสงค์ที่จะมีทำร้าย คน ตัวประกันเลยนะครับ ในขณะที่คุณผู้ชมคะคือแรงงานไทย
หลายคนก็ยังกลับมาไม่ได้แล้วมันก็มีเรื่องที่ถูกเปิดเผยออกมา
การเป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่นเขาส่งไลน์ไปบอกกับญาติว่ารอที่จะกลับไทยแต่นายจ้างไม่ยอมจ่ายค่าแรงที่ทำเอาไว้แล้วแล้วนายจ้างไม่อยากให้คนไทยกลับ
ว่าคนไทยจะกลับจะไม่อยากจ่ายค่ะ ตอนนี้สถานการณ์คือ รอกลับบ้านครับ แต่ว่านายจ้างยังไม่จ่ายค่าแรงเลยครับ ตอนนี้รอนายจ้างมาจ่ายค่าแรงครับ สามวันแล้วครับว่าจะจ่ายค่าแรงครับ ครับ รอกลับไทยครับสามวัน นาย
จ้างได้ยินว่าคนไทยจะกลับไทย ไม่จ่ายค่าแรงเลย
ครับ ครับ ตอนนี้รอเงินครับ รอเงินค่าแรงที่ทำงานไว้
ครับยังไม่ได้ มาสามวันแล้วครับ นายจ้างบอกจ่ายสด
จ่ายสดครับ พอได้ยินข่าวว่าคนไทยจะกลับบ้าน ไม่เห็น
นายจ้างเข้ามาหาเลยครับสามวันแล้วครับยังไม่จ่าย
เงินลูกน้องครับ ครับ บางคนก็จะกลับก็รออยู่ครับ รอ
เงินที่ทำงานไว้ครับ พอเป็นค่าแท็กซี่ค่าเดินทาง นาย
จ้างไม่ยังไม่จ่ายเลยครับสามวันแล้วครับรอ เลื่อนไปวัน
นู้นเลื่อนไปวันนี้ครับ ได้ยินข่าวว่าคนไทยจะกลับ
บ้าน เริ่มจะตุกติกครับ เริ่มไม่อยากจ่าย เริ่มไม่อยากจ่าย
เงินที่ทำงานไว้ครับ ครับผม ครับฝากเพื่อนๆในอิสราเอลด้วยครับ
ช่วงนี้นายจ้างอยากจ่ายเงินยากหน่อยครับ จะรอดูว่า
ใครกลับไม่กลับครับนายจ้างไม่อยากจ่ายเงินครับช่วงนี้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงจากแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่น
อัดคลิปออกมาแบบนี้คลิปนี้เนี่ยคนแชร์กันเยอะแล้วหลายคน
นะคะคือพยายามเข้าไปคอมเมนต์แท็กถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็บอกว่าอยากให้ช่วยเหลือคนไทยกลับมา ค่ะทีนี้ ครับ
ทางด้านของอิสราเอลคุณผู้ชมคะออกแถลงการด้วยนะคะและยืน
ยันแบบนี้จริงไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามให้แรงงานไทยกลับ
ประเทศแต่อย่างใดค่ะ โดยสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำ
ประเทศไทยออกเผยแพร่แถลงการแบบนี้ค่ะว่าเป็นเวลากว่า
สามทศวรรษมาแล้วที่แรงงานไทยมีบทบาทสำคัญในภาค
เกษตรกรรมของอิสราเอล จากเหตุการณ์ในการสู้รบเป็นที่
เข้าใจได้ว่าแรงงานไทยจำนวนมากอยากกลับบ้านกว่า
พัน คน เดินทางออกจากอิสราเอลไปแล้ว และอีกประมาณ
พัน คน แสดงเจตจำนงที่จะเดินทางกลับประเทศไทยท่ามกลาง
ข่าวลือที่แพร่สะพัดรัฐบาลอิสราเอลให้คำมั่นกับทางการ
ไทยว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆสำหรับแรงงานผู้ที่ต้องการ
จะกลับมา เมื่อใดที่เหตุการณ์สงบลง อิสราเอลยินดีต้อนรับ
พวกเขาให้กลับมาทำงานในอิสราเอล การกลับไปของคนไทย
รวมถึงแรงงานชาติอื่นๆส่งผลกระทบโดยตรงต่อห่วงโซ่
อาหารของอิสราเอล ดังนั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้แรงงานต่าง
ชาติอยู่ทำงานต่อ กระทรวงเกษตรอิสราเอลจึงทำจดหมาย
ถึงนายจ้างทุกคนแล้วระบุว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่าน
มากระทรวงได้ดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนเพื่อตอบรับ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงการต่อวีซ่าทำงานของ
แรงงานไทยออกไปเป็นปีที่หกโดยทันทีและจะมีการ
พิจารณาให้ขยายออกไปเป็นปีที่เจ็ดด้วยยิ่งไปกว่านั้น
กระทรวงยังจัดงบประมาณประมาณ ยี่สิบ ล้านเชคเกิลค่ะหรือ
ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทเพื่อให้ชดเชยแรงงานต่างชาติ
รวมไปถึงเงินช่วยเหลือพิเศษรายเดือนให้ผู้ที่ยังคงทำงานอยู่ตามแนวชายแดนฉนวนกาซาไปจนถึงสิ้นปี
นอกจากนั้นนะคะกระทรวงเกษตรอิสราเอลได้สร้างที่หลบภัยเพิ่มขึ้นใหม่อีก สี่ร้อยสามสิบ แห่ง
ในบริเวณที่มีการเกษตรอยู่ทั่วประเทศ
โดยเพิ่มขึ้นจากที่หลบภัยซึ่งมีอยู่แล้ว หกร้อย แห่งซึ่งกระจายอยู่ทางภาคใต้ของอิสราเอล
แล้วในแถลงการนี้ยังบอกต่อด้วยนะคะว่าในช่วงท้ายว่า
ตรงกันข้ามกับรายงานข่าวที่แพร่สะพัดอยู่ในขณะนี้
ข้อเท็จจริงคือการจ่ายเงินให้แรงงานยังคงมีอยู่อย่างสม่ำเสมอ
โดยกำหนดในวันที่สิบของแต่ละเดือนตามปกติ
ส่วนข่าวลือเรื่องการจ่ายเงินล่าช้าอาจเกิดจากการร้องขอชดเชยก่อนกำหนดก็เป็นไปได้
แม้สถานการณ์ความขัดแย้งยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง
แต่ทางการอิสราเอลก็ได้แนะนำให้นายจ้างให้จ่ายเงินเดือนให้แรงงาน
ตรงตามกำหนดคือในวันที่สิบของทุกเดือนค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับ